ประเทศไทยติดหนึ่งในสามประเทศนะครับ
ที่มียอดดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ไลน์มากที่สุดในโลก
ความนิยมนี้เกิดจากนักออกแบบสติ๊กเกอร์
ที่พัฒนาออกมาได้โดนใจกลุ่มเป้าหมาย

จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัย
นมเย็นชื่อน่ากินเป็นสติกเกอร์ที่ไม่มีแรงบันดาลใจแต่ได้มาจากความเกรียนและรักในการวาดรูป
โดยเริ่มจากหัวเกลียนก่อนออกมาเป็นรูปแบบอย่างที่เห็น
ให้กับสุดยอดสติ๊กเกอร์ที่มีความโดดเด่นในแต่ละสาขาค่ะ
ส่วนสติ๊กเกอร์ขวัญใจมหาชนตกเป็นของน้องเป่าเป่าลูกสาวนักแสดงชื่อดังกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
เพราะการันตีด้วยรางวัลดาวรุ่งหน้าใหม่แห่งปี สองพันสิบ
ที่ผู้ออกแบบเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะว่าจะมาไกลขนาดนี้
คือมันเกิดจากความขี้เกียจของเราเองค่ะ
เพราะว่าแคทเป็นคนที่แบบอยากสติ๊กเกอร์ชุดนึงเนี่ยมันต้องวาดตั้งสี่สิบตัว
แล้วตอนนั้นเราคิดว่าถ้าเกิดต้องลงสีอะไรเยอะเนี่ย
เราไม่สามารถทำงานให้มันจบได้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าแบบเออถ้าเกิดมันเหลือแค่เส้นแค่แบบสีขาวกับสีดำอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบจบงานได้โดยที่เรายังคงความรู้สึกและอารมณ์ที่เราอยากทำตอนนั้นเอาไว้ได้อยู่ ปีนี้และปีหน้าไลน์เพิ่มช่องทางจำหน่ายและชำระเงินเพื่อทำให้การซื้อสติกเกอร์เพิ่มขึ้นเพิ่ม
กลุ่มผู้ซื้อทางเว็บไซต์ ไลน์ Store ตอบโจทย์การตลาด ไลน์ สติ๊กเกอร์ที่เปลี่ยนไปจากเดิม
ที่ผู้หญิงจะดาวน์โหลดมากกว่าผู้ชาย
แต่ปัจจุบันผู้ชายดาวน์โหลดมากกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
โดยคาดการณ์ว่าเทรนด์ของสติ๊กเกอร์จะเป็นแนวตลก
รูปแบบของสติ๊กเกอร์มันเปลี่ยนไปตามความนิยมของกลุ่มผู้ใช้งาน
ซึ่ง เราก็ยังบอกไม่ได้ว่าในอนาคตเทรนด์จะเป็นรูปแบบไหน
แต่สิ่งที่มั่นใจก็คือว่าทุกเทรนด์ที่มันออกมา
มันก็จะมีสติ๊กเกอร์ที่เข้ามาตอบโจทย์การใช้งาน
ซึ่งทำให้ก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง
อย่างพวงกุญแจ เสื้อ เคสโทรศัพท์ และกระเป๋า
ครีเอเตอร์ที่ประสบความสำเร็จจากยอดดาวน์โหลดไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจเท่านั้นนะคะ
เพราะบางคนเนี่ยยังนำ character ของตัวเองมาสร้างเป็นสติกเกอร์ได้ง่าย ๆ แบบของดิฉันค่ะ
คือสติ๊กเกอร์ที่ใช้แทนสื่อความหมาย ความรู้สึก คำพูด หรือข้อความ
ควบคู่กับการแชทเพื่อเพิ่มความรู้สึกให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น
โดยมองว่าสติ๊กเกอร์ที่มูฟเมนต์จะได้รับความนิยม

รวมกว่า ห้าแสนสามหมื่น ชุดใน สองร้อยสามสิบ ประเทศ
ตามมาด้วยประเทศไทยและไต้หวัน กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน